เหตุการณ์ที่เป็นคลิปที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบริษัทบริษัทหนึ่ง
คนนึงเนี่ยเป็นน่าจะเป็นหัวหน้ารอปภ
อีกคนนึงก็น่าจะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นลูกน้อง

เดี๋ยวท่านลองดูคลิปก่อนนะครับ
เนี่ยความยาวมันก็สั้นไม่กี่วินาทีครับ
แต่ว่าโอ้โหเนื้อหาใจความของ ผู้คนในสังคมออนไลน
เขาพยายามกดผู้ชายคนตัวเล็กลงเนี่ย
เหมือนกับพยายามจะบอกว่าทำไมไม่ยกมือไหว้เขา
มันก็เลยมีคำถามว่าอ้าว แล้วการจะยกมือไหว้เนี่ย
มันต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ถ้าเป็นหัวหน้าเขาถ้าเขาเป็นลูกน้อง
แล้วทำไมเขาถึงไม่ยกมือไหว้
คนก็วิจารณ์กันว่าคนเราก็มีศักดิ์ศรีนะใช่
ต่อให้เป็นหัวหน้าทำกับลูกน้องแบบนี้ได้ยังไง
แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
ก็มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์สักสามสี่คนที่พยายามมาห้ามปรามกัน
พอมันเริ่มจะเกินเลยนะครับ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ก็ไปเจอกับอดีตพนักงานบริษัทรักษาความปลอดภัย
ที่ได้คลิปมาแล้วก็เอามาเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็เคยทำงานอยู่ที่บริษัทที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ

คลิปที่เผยแพร่ได้มาจากเพื่อนที่อยู่ในบริษัทส่งมาให้ดูกันทางไลน์
เรื่องราวน่าจะมาจากความไม่เข้าใจกัน
มีเรื่องทะเลาะกันระหว่างคนสองคนที่อยู่ในคลิป
คนที่ลงมือเนี่ยเป็นครูฝึกเป็นครูฝึกรอปภ

สิ่งที่ปรากฏแล้วรับไม่ได้แล้วทำให้ต้องเอาคลิปมาเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
ก็คือ ฝ่ายรอปภเนี่ยที่ตัวเล็กกว่าถูกบังคับให้ยกมือไหว้ครูฝึก
แต่เขาไม่ไหว้จะด้วยอะไรก็แล้วแต่คือเขาไม่อยากไหว้
เขาเลยไม่ไหว้ ครูฝึกก็เลยเนี่ยครับบีบคอกันถึงขั้นทำร้ายกันแบบรุนแรงนะฮะทั้ง
ทั้งที่คนเป็นครูฝึกมาฝึกเรื่องราวต่างฝึกการทำงานให้กับรอปภ.
ต้องมาสอนเขาให้เขา รู้จักการรักษาความปลอดภัยมีความอดทนอดกลั้นใช่ไหม
เพราะรอปภต้องยอมรับว่าโอ้โหเขาต้องเจอกับผู้คนหลากหลายตลอดทั้งวัน
แต่คนเป็นครูฝึกทำไมถึงไม่อดทนอดกลั้นเสียเอง
คนที่เป็นนักเรียนเป็นรอปภ ไม่ยกมือไหว้แค่นี้คุณก็ทนไม่ไหวแล้ว
พารอพอเข้าไปยกมือไหว้แล้วก็บังคับบีบคอ แต่เด็กเขาไม่ยอม
มันก็เลยเห็นในคลิปครับ ตามที่คลิปเลย มันมีเหตุการณ์อะไรถึง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นการขัดใจกันไอ้คนที่อยู่โต๊ะน่าจะเป็นหัวหน้างาน
หรือไม่ก็น่าจะเป็นสายตรวจ

ยกมือไหว้ที่จริงถ้าเด็กมันจะขอโทษไม่จำเป็นต้องบังคับเขาหรอก
คนเราก็มันมีขั้นตอนการทำอยู่อย่างผิดก็เซ็นใบเตือนไป
หรือไม่ก็ย้ายจุดเขาซะแค่นั้นจบ
มันมีขั้นตอนทำไม่จำเป็นต้องลงมือเลย มันมีวิธีทำหลายอย่างอยู่ครับ ได้คุยกับทาง
ไม่ได้คุยนะครับติดต่อกันไม่ได้
แล้วผมพยายามหาอยู่ว่าไอ้หมอนี่มันไปไหนทำไมถึงเงียบเก็บตัวเงียบ
ต่างคนต่างเงียบหรือว่าทางต้นสังกัดเขาบอกให้เก็บตัว
หรือว่าเขาออกไปอยู่ที่อื่น
เราก็พยายามติดต่อไปยังผู้ที่อยู่ในคลิปด้วยนะครับ
แล้วก็บริษัทในจุดเกิดเหตุด้วยเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยนะครับ
ต้นสังกัดของคนที่ถูกทำร้ายแล้วก็ครูฝึกที่มาทำงานนะครับ
ทางบริษัทบอกว่าตอนนี้รู้เรื่องแล้วนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพบว่า เป็นเหตุความไม่พอใจกันระหว่างบุคคลสองคน
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการทำงานในองค์กร
กำลังเรียกทั้งคู่มาสอบสวนหาสาเหตุอยู่นะครับ
ทางบริษัทเขาบอกว่าเขาก็มีขั้นตอนของเขาอยู่ที่จะดำเนินการ
เดี๋ยวใครผิดก็ว่าไปตามผิดใครถูกก็ว่าไปตามถูกอะไรประมาณอย่างนี้